คราวนี้เนี่ยจับกลุ่มได้
คือต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาก่อเหตุ
ไปเอามีดพระฟันคู่เขย

หลังจากนั้นค่ะก็เลยหลบหนีนั่นแหละ

ทีนี้ล่าสุดตำรวจก็สามารถไปจับกลุ่มได้ค่ะ

นายสันดรศรีกงพานอายุหกสิบปี

กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่นะคะ
ก่อนหน้านี้นี่คือภาพตอนที่จับกลุ่มได้
ที่กุฏิวัดโพธิชัยบ้านม่วงไข่
ที่ตำบลพันนาอำเภอพนานิคมสกลนครค่ะ

ก่อนไปก่อเหตุใช้มีดพระฟันนายสนิทแป้นจันทร์
ซึ่งเป็นคู่เขยจนตายนะคะ

เกิดขึ้นภายในกระท่อมกลางนาที่อุดรธานี
เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่สิบสี่ปีที่แล้ว

มาบวชเป็นพระสงฆ์ที่สกลนคร

นายสันดรก็รับสารภาพนะคะ
บอกว่าตนเองกับผู้ตายมีที่นาอยู่ติดกัน
นายสนิทที่เป็นผู้ตายจะชอบมาตัดต้นพยูงในที่นา
เท่าไหร่ก็ไม่ฟังมีปากเสียงกันตลอดเลย
แต่ก็ไม่เคยที่จะขู่อาฆาตผู้ตาย
จนวันนั้นวันที่เกิดเหตุนายสนิทเมาค่ะ

เลยตัดสินใจใช้มีดพระกระหน่ำฟันจนเสียชีวิตนะคะ
พอฟันเสร็จแล้วก็หลบหนีไปทำงานอยู่ที่เกาะสมุย
รวมถึงที่ภาคใต้เป็นเวลาสิบปี
อายุเยอะขึ้นนายจ้างเขาก็ไม่รับทำงานต่อ
ตัดสินใจมาบวชเป็นพระที่วัดนี้ที่จังหวัดสกลนครนะคะ
บวชได้ประมาณสักหกเดือนก็มาถูกตำรวจจับกุมได้คากุฏิเลยค่ะ ครับ